พาคุณผู้ชมไปดูคุณลุงอายุหกสิบสองปีนะคะ
หลังจากที่ว่างจากการทำไร่ข้าวโพดค่ะ
ก็มีงานอดิเรกขึ้นมาคือการแกะสลักหินทรายค่ะ
ที่สำคัญเป็นอาชีพเสริมของคุณลุงเขาด้วยนะ
ทำมากว่า สามสิบสอง ปีขออภัยนะคะ
มากกว่า สามสิบเก้า ปีแล้วนะคะ

คุณลุงเกดบัวงามนะคะเป็นชาวบ้านตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ช่วงที่ว่างจากการทำไร่ข้าวโพด
จะไปแกะสลักหินทรายเป็นประติมากรรมรูปพระพุทธรูป
ธรรมจักรและลูกนิมิตรรวมทั้งรูปสัตว์ต่างๆนะคะ
กวางสิงคุณลุงก็ทำได้นะคะ
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่หาคนที่ทำได้ยากที่สำคัญเรื่อง นี้สำคัญมากนะคะ ใช่ครับ
คุณลุงเกดก็เลยถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งที่ยังคงสืบทอดอาชีพนี้ให้ได้เห็นกันนะคะ
ซึ่งเล่าว่าเริ่มเรียนรู้งานแกะสลักจากเพื่อนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้นก็เลยยึดเป็นอาชีพเสริมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน

ใช่ค่ะไปขอดูเพื่อนเพื่อนก็สอนสอนจากนั้นตัวเองก็เก่งขึ้นมานะคะ
ไม่ต้องดูแบบเลยตอนนี้สามารถแกะสลักได้แต่ต้องทำเป็นประจำ
ก็คือจะต้องฝึกฝีมือเป็นประจำที่สำคัญนะย้ำว่าไม่ต้องดูแบบเลย นะคะ ครับ คุณ ดูสิ
เห็นหินก้อนใหญ่อยู่โอ้โหในสมองของคุณลุงมีแล้วว่ารูปแบบจะเป็นยังไง
ไม่ต้องดูแบบอื่นเลยแกะเข้าไปด้วยความมั่นใจเลย
สำคัญคือเรื่องของสัดส่วนจะต้องได้รูปเลือกเห็นมา
แล้วก็จะต้องดูว่าเข้ากันมากน้อยแค่ไหนสำหรับสิ่งที่เราจะแกะ
ใช่ ถ้าตอกถ้าทุบไปแล้ว หินกระเด็นหลุดไปสักเสี้ยวหนึ่งค่ะ

ไม่ได้เลยนะคะสำหรับการแกะสลักพระพุทธรูป
รูปสัตว์ต่างแต่ละงานเนี่ย ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งจนถึงสามเดือนครับ
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของชิ้นงานนะคะ
ส่วนขั้นตอนก็คือเริ่มแรกไปหาหินก่อน
แล้วก็ไปผ่าให้ได้ขนาดแล้วก็เริ่มลงมือแกะสลักตามแบบ
ส่วนราคานะคะขึ้นอยู่กว่ากับขนาด
ใหญ่เล็กยากง่ายส่วนใหญ่เออใช่ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าที่สั่ง
จะสั่งทำเพื่อไปตกแต่งตามวัดเอาไปทำบุญ
และก็มีไปประดับบ้านเรือนด้วยนะคะ
การสืบทอดอาชีพนี้นับวันเริ่มหายากแล้ว
คุณลุงบอกนะคะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทน
มีผู้สนใจน้อยตอนนี้โดยเฉพาะเยาวชน
ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับประติมากรรมเหล่านี้มากนัก
แต่หากสนใจยินดีจะถ่ายทอดความรู้ให้เลยนะคะ
ย้ำชื่อหน่อยคุณเกดบัวงามนะคะ
อยู่ที่ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษนุโลกค่ะ